คุณผู้ชมครับ เพิ่งจะเกิดเหตุนะครับที่โรงเรียนหอวังที่ถูกชิงทรัพย์กันไปใช่ไหม
คราวนี้ไปเกิดกับอีกสถาบันหนึ่งหอวังก็ใช้พระเกี้ยว
บดินเดชาอยู่ซอยรามคำแหงสี่สิบสามทับหนึ่งก็มีพระเกี้ยวติดหน้าอกนะครับ
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นอยากได้พระเกี้ยวเขานะฮะไปชิงเอามาเลยครับคุณผู้ชมดูคลิปฮะ
สิ่งที่แต่ละห้องสรุปการทำงานเกี่ยวกับเรื่องแอร์เนื่องจากมีกลุ่มไลน์

เฮ้ยเรียกตำรวจด้วย
อะไรวะ

แยกเมื่อกี้
เหตุเกิดช่วงเลิกเรียนนะครับประมาณบ่ายสามโมงนะสามโมงครึ่ง
เมื่อวานที่ผ่านมาน้องนักเรียนโรงเรียนบดินเดชานะครับ
กำลังเดินลัดจากซอยรามกำแหงสี่สิบสามทับ๑
จะไปตึกการกีฬาแห่งประเทศไทยกกทน่ะฝั่งรามนู่นน่ะ
เจอวัยรุ่นสองคนมายืนดักเหมือนที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ
คนที่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเข้ามากระชากคอเสื้อนักเรียนชายคนหนึ่ง
แต่นักเรียนชายตัวใหญ่กว่าค้ำไว้อะค้ำไว้ค้ำไว้เสร็จปั๊บนะฮะ
คนที่สวมหมวกกันน็อกอีกคนนึงนะนะครับที่มาด้วยกันเนี่ย
ก็วิ่งมานะฮะวิ่งมาปั๊บเห็นท่าไม่ดีต่อยนักเรียนชายคนนั้นเลย
แล้วก็กระชากเข็มพระเกี้ยวพระเกี้ยวนะครับสัญลักษณ์ของโรงเรียนที่ติดอยู่บนเสื้อไป
ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปยังพันธบรวจเอกกันตะพลโพอะ
ท่านผู้กำกับการสนวังทองหลางเล่าบอกว่า

ผู้ปกครองแล้วก็ครูเนี่ยเอานักเรียนมาแจ้งความไว้แล้ว
โดยนักเรียนได้รับบาดเจ็บฟกช้ำที่ใบหน้า
แล้วก็พาไปตรวจร่างกายแล้วนะครับ
สายตรวจก็ไปเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะ ข่าวนี้ผมแชร์ได้ นะครับ
เคยเกิดขึ้นกับพี่ ผมเนี่ยเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าย้อนไปเป็นสิบปี อ้าวจริงเหรอคะ

เอาไปทำไมคุณผู้ชมเอาไปทำไม เอาไปทำไมอะ
มันเหมือนเป็นการประกาศศักดา
เอาพระเกี้ยวไปก็เหมือนไปเอาหัวเข็มขัดของพวกนักเรียนช่างขายาว

เฮ้ยกูไปเอาหัวเข็มขัด

แค่นี้แหละมึงทำทำไมวะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะผมแชร์ได้เลย
ผมโดนมากับตัวนี่แหละครับ
เข้ามาเอาพระเกี้ยวไปแบบนี้เลย

สัญลักษณ์โรงเรียนอื่นไอ้พวกนี้เอาหมด
มันเอาไปคุยแค่นั้นแต่บางทีมันอาจจะเกิด
ความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ไง
พี่เบิร์ดแชร์แล้วขวัญแนะนำได้ไหมคะ?